คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผู้ว่ามีคำสั่งออกมาที่เชียงใหม่
กรณีที่พอเราเจอผู้ป่วยวัย ยี่สิบห้า ปีที่ติดโควิด สิบเก้า ใช่ไหม
ทีนี้ผู้ว่าก็เลยบอกว่าผับบาร์ร้านอาหารต่างปิด สิบสี่ วัน
ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงสิบเก้ามกราคม

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็มีคนใจบุญเป็นเจ้าของร้านอาหารส้มตำเปรี้ยวปาก
บอกว่าปิดสิบสี่วันใช่ไหมพวกผับบาร์ร้านอาหาร
เดี๋ยวพนักงานจะไม่มีเงินกินข้าว
งั้นเดี๋ยวแจกข้าวฟรีสิบสี่วันเลยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านก็โพสต์ข้อความ
เขียนเอาไว้บอกว่านักร้องนักดนตรีพนักงานเสิร์ฟ
บาร์ดีเจเด็กรับรถแดนเซอร์คาบาเร่นางโชว์ทั่วเมืองเชียงใหม่
ตกงานกระทันหันไม่ทันตั้งตัว
มาทานข้าวฟรีสิบสี่วันที่ร้านส้มตำเปรี้ยวปากสันติธรรม

รอบสองคือหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
โดยที่ร้านเนี่ยเขาจะแจกเป็นอาหารจานเดียวนะ

แล้วหลังร้านเนี่ยก็ไม่ปะปนกันกับลูกค้าด้วย
คือให้ลูกค้าใส่แมสมา
สแกนไทยชนะล้างมือวัดไข้

เขาบอกว่าใครที่มีกำลังอยากที่จะร่วมทำบุญ
ก็มาช่วยกันสมทบทุนกับที่ร้านได้
เท่ากับช่วยเหลือคนที่ตกงานในช่วงนี้นะ
วันที่ผับบาคาราโอเกะปิดนะฮะ

ที่ร้านอาหารส้มตำเปรี้ยวปาก
อยู่แถวแถวย่านสันติธรรมที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ก็มาไปตักอาหารมากิน

มีน้ำดื่มมีผลไม้ให้บริการด้วย

คนนี้เป็นผู้ใจบุญป่าออสค่ะ
ป่าออสหรือว่าคุณเกรียงไกรพรมพิทักษ์

บอกว่าผมเข้าใจคนที่ทำงานกลางคืน

ตัวป่าออสเองก็เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับสถานบันเทิงมาตั้ง สิบสี่ ปี
ทีนี้ป่าออสเลยเข้าใจหัวอกของคนทำงานกลางคืนค่ะ
อยากช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน

ทั้งนักร้องนักดนตรีเด็กเสิร์ฟเนี่ย
กินข้าวฟรีที่ร้านผมได้เลย

มื้อช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองกับหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
แล้วป่าออสบอกว่าอยากให้ทุกคนสู้ตลอด สิบสี่ วันนี้
จะได้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่เชียงใหม่นะครับ
ก็เมื่อวานนี้มีรายงานเพิ่มเติมออกมานะ

ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับสาววัย ยี่สิบห้า ปี

ก่อนหน้านี้มีแจ้งออกมาบอกว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟนะ
เป็นผู้ชายชาวไทยใหญ่อายุ ยี่สิบแปด ปีคนหนึ่งแล้ว

เป็นแม่ของสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่ไปเคาน์ดาวน์ที่วอร์มอัพ
แล้วก็อีกคนนึงนะครับเป็นหญิงวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวที่วอร์มอัพเหมือนกัน
ก็เท่ากับเป็นการระบาดมาจากสารบันเทิงนะครับ
แล้วเชียงใหม่เขามีการออกข้อมูลออกมาอีกนะครับ
จากศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอีกสี่ราย
เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของสถานบันเทิง
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรครอแถลงคืบหน้าเย็นนี้
ก็ต้องรอว่าจะมีอีกสี่รายออกมาอย่างไรเนี่ย
เพิ่งออกมาวันนี้เจ็ดมกราคมนะครับ
ก็ต้องรอว่าเชียงใหม่จะมีการแถลงช่วงเย็น
ว่าผู้ติดเชื้อสี่รายเป็นใครบ้าง
เป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าที่ไปอยู่ในผับในบาร์
หรือเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือเป็นคนใกล้ชิด
กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไปก่อนหน้านี้นะครับ

ว่าให้คนที่ไปเที่ยวให้ไปตรวจหาเชื้อได้
วันนี้เนี่ยที่วอร์มอัพให้ไปตรวจได้ตั้งแต่ช่วง สิบ โมง

เขาจะมีรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานมา